คุณผู้ชมเมื่อวานในโลกทวิตเตอร์มีติดแฮชแท็ก
โรงเรียนโยธินบุรณะมันเกิดเหตุการณ์ความวุ่นวายขึ้นไง
เด็กเขานั่งเรียนอยู่ปรากฏว่าน้ำจากแท้งน้ำมันรั่วลงมาค่ะ
ทีนี้ฝ้าเพดานก็ถล่มลงมาแบบนี้
เด็กแตกตื่นกันหมดเลยค่ะคุณผู้ชม
ต้องลงมาเรียนที่สนามต้องออกมาที่สนามเพื่อความปลอดภัย
เมื่อวานติดเทรนด์ทวิตเตอร์เลยนะ

เขาเขียนเป็นอย่างนี้คือจริงชื่อโรงเรียนคือโยธินบุรณะ
แต่เขาเขียนแฮชแท็กว่า โยธินมรณะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมมันเป็นเหตุการณ์น้ำรั่วจากแท้งน้ำชั้นสิบสามของอาคารเรียน
อยู่ที่โรงเรียนโยธินบุรณะเนี่ยนะคะ
ฝ้าเพดานมันก็ร่วงลงมาเป็นรูน้ำท่วมอาคารเรียนแล้วก็สัญญาณเตือนภัยมันก็ดังไปหมดเลยอะค่ะ
ทีนี้พอมีภาพนี้มีคลิปนี้แชร์ออกไป
ในวันพรุ่งนี้ก็หมายถึงวันนี้นะคะ
มีการจัดการเรียนการสอนตามปกติ

เมื่อเช้านี่ค่ะวันนี้วันที่ห้ากันยายนถูกไหมคะ

ส่วนพื้นที่ที่มันฝ้าเพดานร่วงลงมา
เขากันมีการกั้นเอาไว้รอการซ่อมแซม
แล้วล่าสุดค่ะผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่
การศึกษามัธยมศึกษาเขตหนึ่งก็มาหารือกับพอ.
คือผออดีศักดิ์วิไลลักษณ์นะคะ
รวมถึงมีการหารือกับตัวแทนผู้ปกครองนักเรียน
แล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายจะมีทีมวิศวกรมาตรวจดูอาคาร
วิเคราะห์ซิว่าสาเหตุที่มันเกิดขึ้น
มันเกิดจากอุปกรณ์ใดชำรุดหรือมันเป็นเรื่องของระบบกันแน่
รวมถึงมีการประชาสัมพันธ์ให้ผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนเข้าใจตรงกันด้วย

ไม่มีการสั่งระงับการเรียนการสอนมีการเรียนการสอนตามปกติ
เมื่อวานเด็กในโรงเรียนแชร์กันเยอะเลยนะครับ
บอกว่าเหมือนมีน้ำตกบางคนก็บอกโอ้เหมือนฉี่ไหล